ท่านรองคะถามถามเรื่องการเมืองนิดนึง
เห็นบรรยากาศของการอภิปรายแล้วก็การเลือกประธานและรองประธานสภา

บรรยากาศมันก็ค่อนข้างที่จะชุลมุนนิดนึง

บรรยากาศของการประชุมสภาเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ

มันค่อนข้างที่จะให้สะท้อนให้เห็นภาพว่ามันความชุลมุนมันก็วุ่นวายมันก็จะเริ่มกลับมาอีกแล้ว
เพราะว่าการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็เหมือนเดิมก็จะให้ทำไงอะ ก็ หวั่นไหมคะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีการตั้งค่ะ

ถ้าเกิดมีการตั้งรัฐบาลไปครั้งหน้าเนี่ยคนก็มองว่าอาจจะเป็นการโหวตเป็นสภาที่เสียงปริ่มน้ำ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ ต้องไปถามนะท่าน
แต่หากท่านได้กลับมาทำงานอีกครั้งเนี่ยค่ะก็จะต้องเจอสภาวะแบบนี้ปริ่มน้ำแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่รู้เลยจะครับ

ท่านจะ เขาไม่ท่าไม่ได้อะท่าไม่ได้มันท่าท่าเรา

ผมไปคิดท่าว่าผมไม่ได้กลับมาบ้าง
ก็เมื่อวานพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่า
รับได้ถ้าหากว่าท่านรองจะกลับเข้ามาทำงานช่วยนายกรัฐมนตรี
เพราะว่ากับอำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างโยน

ครับมา

มีมาจีบจีบบ้างไหมคะ ไม่มี

ครับจะมีความเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงไหมครับ

จากเราที่บริหารกันมา สี่ห้า ปีเนี่ยฮะ

ทั้งหมดมันก็ต้อง เป็นทาง ไม่ผิดไปจาก เออ โอ้โห พูดเองนั่น โถ่เอ้ย พูดเองนะ เพราะว่า
เพราะว่าอย่างปู่ชัยก็บอกว่าท่าน ควรจะอยู่ต่อนะ

ยังไงเขาวุ่นอยู่ในสภาเขา ก็คืออยาก
ให้ บริหาร

เป็นอะไร วะก็ เอา ก็ถ้า ถ้า ออกตอนนี้ก็ต้องคุยกันนะนะ ต้องคุยกัน ไม่ไม่ เป็นหน่วยงานความมั่นคงไงคะ ว่าการเคลื่อนไหวนอก สภาอ่า แต่เราก็มีกฎหมายควบ
คุมอยู่แล้วเนี่ยครับ ท่าน มา มีอยู่ ท่านคะดู

พรรคอนาคตใหม่อะเดี๋ยวจะมีความวุ่นวายตามมาเพราะว่าเหมือนเขาคนแนวร่วมเขาไม่ค่อยพอใจที่ไม่ได้ หยุดปฏิบัติต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เป็น เราก็ไม่รู้เขาหน่อยไม่รู้เขา เราก็ขอความ ร่วมมือไว้ก่อนนะว่า ไม่ไม่ไม่ต้องละก็ให้ความ ทุกคนก็อยากที่จะให้เกิดความสงบ

มาเลย เหมือน
เหมือนช่วงนี้มีพวกนักเคลื่อนไหวถูกทำร้ายครับ วันก่อนก็คุณฟอร์ดถูกเอ่อถูกถูกทำร้ายแล้วก็
คุณเอกชัยบอก เขาไปทำอะไรให้ใครอะ
ถึงถูกอะคุณก็ไปถามเขาดูสิ ผมจะไม่ฆ่าเขาเนี่ย
แต่ตรงนี้เราจะสั่งให้ในฐานะที่ท่านก็ดูแลตำรวจด้วยให้ไปดูหน่อยไหมคะเพราะว่าเขา เอาเขาตำรวจเขาก็ดูอยู่
แล้วจับไปขึ้นโรงพักเลย อะ